ถามคุณผู้ชมแบบนี้ว่าสมัยเด็กเวลากลับบ้านดึกกลับบ้านค่ำโดนทำโทษยังไงกันบ้าง

ฉันเคยโดนปิดประตูบ้านไม่ให้เข้าบ้าน

แค่กลับบ้านดึกโดนขนาดนี้เลยเหรอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เองค่ะ
ตำรวจสพบ้านฉางได้รับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกาย
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอหนองฉางที่จังหวัดระยองนะคะ
นี่น้องเนี่ยถูกเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านฉางอย่างเร่งด่วนเลย
น้องอายุแค่สิบห้าปีนะคะ
เจ้าหน้าที่และทีมข่าวลงพื้นที่ทันทีเลย
จุดเกิดเหตุอยู่ที่หน้าบ้านค่ะ
มีกองเลือดซึ่งกองเลือดเนี่ยคือเลือดที่ไหลออกจากหูแล้วก็จากหัวของน้องนะคะ
เพื่อนบ้านให้การกับตำรวจเลยบอกว่าช่วงเย็นเนี่ย
น้องเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนชั้นมสามนะคะ
น้องขออนุญาตแม่บอกแม่ผมขอไปเตะบอลกับเพื่อนหลังเลิกเรียนนะ

น้องกลับมาเนี่ยก็ค่ำแล้วอะค่ะ
จังหวะที่น้องขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน
พ่อเลี้ยงของน้องที่ชื่อประคองอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
เดินถือท่อนไม้ยูคาลิปตัสขนาดความยาวหนึ่งเมตร

ปรีเข้าไปตีขาของน้องจนน้องเนี่ยเซล้ม
แล้วตามไปตีซ้ำที่หัวอีกหนึ่งครั้ง
เพื่อนบ้านเห็นแบบนั้นรีบวิ่งกันเข้าไปห้ามเลยค่ะ

และเห็นว่ามีเลือดออกจากหัวแล้วมีเลือดออกที่หูด้วย
รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลก่อน
พ่อเลี้ยงเองก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนส่วน
แม่แท้ๆของน้องก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวในช่วงแรกนะคะ ทีนี้เมื่อเช้าค่ะ ชุดสืบสวนสภ.บ้านฉางก็นำกำลังไปจับตัวนายประคองที่บ้าน

เห็นว่านายประคองกำลังเก็บเสื้อผ้าเหมือนจะเตรียมตัวหลบหนี

คุณเบิร์ตวิรยุทธ์ปรานีลงพื้นที่ที่สพบ้านฉางนะคะ
ก็ไปเจอกับพี่ชายของน้อง
พี่ชายนี่มาจากสุราษฎร์ธานีเลยนะคะมากับพ่อแท้ๆของน้อง แล้วก็ไปแจ้งความเอาผิดกับผู้ก่อเหตุทันที เพราะแม่แท้ๆของน้อง ไม่ได้แจ้งความค่ะ
คือน้องเล่าให้ฟังว่าพ่อกับแม่เนี่ยเลิกกันได้สิบกว่าปีแล้ว มีลูกด้วยกันเนี่ยสี่คน ตัวเขาที่มาจากสุราษฎร์ที่มาพร้อมพ่อเนี่ยเขาเป็นพี่ชายคนโต แล้วคนที่สองเนี่ยเป็นน้องสาว แล้วน้องน้องที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยที่อยู่กับแม่เนี่ยคือน้องคนที่สามแล้วน้องคนเล็กก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
น้องสาวสองคนเนี่ยย้ายไปอยู่ปทุมธานีกับญาติแล้วตัวเขาไปอยู่สุราชกับพ่อเหลือน้องคนที่สามคนนี้แหละ ที่ยังอยู่กับแม่ก็เคยชวนนะบอกเอ้ยไปอยู่กับพี่เถอะ
น้องบอกน้องห่วงแม่กลัวแม่จะถูกทำร้ายร่างกายก็เลยไม่ไปที่ผ่านมาเขาเล่าว่าน้องก็โทรมาหาเขาอยู่เหมือนกันว่าถูกพ่อเลี้ยงทำโทษในลักษณะทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยๆแต่ครั้งนี้มันหนักมากจนเขาบอกว่าผมจะสู้เพื่อน้องของผม
ผมคิดอยู่แล้วว่าจะเป็นแบบนี้ คือแม่เขาอาจจะ กังวลมีเรื่องกังวลในใจ บางอย่างของเขาว่า คือแบบ เขาก็อาจจะรักผัวใหม่เขา แต่สิ่งที่ผมจะมาทำนี่คือแบบผมอยากให้แม่ รักลูกมากกว่าผัว ผมเลยต้องมาผมเลยต้องมาแจ้งความเอง
เนี่ยค่ะหลายคนพูดประโยคนี้เหมือนกันนะคะว่าอ้าวทำไมแม่ไม่แจ้งความอะ
นี่แม่รักสามีใหม่มากกว่าลูกแท้ๆหรอ วันนี้เราได้คุยกับแม่ แม่บอกว่าคือวันเกิดเหตุอะลูกก็มาขอไปเตะฟุตบอลนั่นแหละ แล้วพอตกค่ำสามีใหม่เธอก็ขี่รถไปตามหาลูกชายแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอก็เลยกลับมารอที่บ้าน ไม่ใช่ว่าเราจะมั่วไป ครับ ขอโทษเขา
ประมาณสักทุ่มหนึ่ง ก็เห็นสามีเดินถือไม้ ท่อนไม้ยูคาลิปตัสนั่นแหละ ออกไปปากซอย ก็เป็นจังหวะที่ลูกชายอะกลับเข้ามาพอดี เธอกำลังจะเข้าไปห้ามเลย แต่ไม่ทันค่ะ อืม ฮะ

นักข่าวก็ถามว่าคือทำไมเขาถึงต้องใช้ไม้ฟาดน้องขนาดนั้นน่ะ

เมตรหนึ่งหนานิ้วหนึ่งอะค่ะ
เธอบอกว่าเธอเชื่อว่าสามีใหม่เธอเนี่ยน่าจะเป็นห่วงลูกชายค่ะ
คือไม่อยากให้เป็นเด็กเกเรอยากให้โตไปเป็นคนดีของสังคม
เพราะก็เลี้ยงมาตั้งแต่น้องอายุสองขวบ
แล้วก็เชื่อด้วยว่าสามีใหม่เธอเนี่ยรักน้องเหมือนลูกแท้
ถามว่าแล้วทำไมแม่ไม่แจ้งความ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้รักสามีใหม่มากกว่าลูกนะ
เอาลองฟังเสียงเธอนะคะ ถามว่าพี่ชายเคยมาส่งเสียดูดำหรือแม้แต่พ่อเขาที่ยืนอยู่นั่นน่ะ บาทนึงก็ไม่ส่งลูกแบเบาะ
นะหนีไปเราเลี้ยงคนเดียวอยู่ถึงสามขวบ
เลี้ยงสองคนเลยนะยังมีผู้หญิงอีกคนนึงนะ
อยู่ปฐุมเพิ่งเอาไปเรียนต่อที่นู่นอีก
แม่เขามองว่าแม่เนี่ย เหมือนกับว่าพยายามปกป้องเอาสามีใหม่
โดยที่ไม่สนใจลูกไม่ให้ความสำคัญกับลูก
ไม่ใช่เลยไปถามเลยลูกเราอยากกินแล้วเขาจะเรียกคุณชาย
ถามว่าลูกเราอยากกินอะไรไข่ก็กินเป็นเนื้อกินไก่กินหมู
อย่างเดียวเลี้ยงอย่างดีต้องเลี้ยงเรียกคุณชายเลย
ลูกเขาไปโรงเรียนได้ตังค์เยอะแม่ยอมเมื่อย

ตัวเขาก็รักลูกเรา รักแรงเกินไปเขาก็โทรว่าเขาขอโทษเขาก็บอก ก็

ยังไม่เคยเจอท่อนไม้อย่างนี้ฟาดหัวนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะน้องสาวของผู้เกาะเหตุเนี่ย
ไปที่สพบ้านฉางจะไปขอเยี่ยมพี่
ก็เอาข้าวเอาแปลงสีฟันยาสีฟันอะไรมาให้นะคะ
ก็บอกคุณเบิร์ตผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีว่า

ที่บอกว่าตอนตำรวจมาเห็นเก็บเสื้อผ้าน่ะ ครับ

เพื่อนบ้านเนี่ยก็มารุมด่าทอแล้วเหมือนจะเข้ามาทำร้าย

แล้วก็โทรเรียกให้เธอที่เป็นน้องสาวไปรับ
เธอก็รับออกไปทำธุระแล้วก็พากลับบ้าน
จากนั้นตำรวจก็ตามมารวบตัวที่บ้าน
เธอก็ถามพี่นะว่าพี่ทำแบบนั้นทำไม

แต่มันมืดหนึ่งทุ่มมันมืด

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
ส่วนข้อหาอื่นจะมีการแจ้งเพิ่มไหมเนี่ย

เพราะตอนนี้อาการน้องน่าเป็นห่วงมาก
หมอบอกว่าน้องอาการโคม่าสมองไม่ทำงานค่ะ
ตอนนี้อยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดนะคะ
ลองฟังเสียงพ่อเลี้ยงหน่อยไหมคะ

ใช่ครับ อ่า มีอะไรอยากจะบอกไหม บอกกับน้อง
ขอโทษไหม ครับ ให้ลูกปลอดภัย ครับขอให้ลูกปลอดภัยเนาะ
เขาบอกเขากังวลกังวลจนร้องไห้เลยเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คุณเบิร์ตค่ะวันนี้เดินทางไปที่บ้านของน้องด้วยนะคะ

คือคิดว่าชาวบ้านน่ะน่าจะบอกเล่าข้อมูลอะไรได้มากเพราะว่าก็
ไปเจอกับชาวบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์เลยค่ะ

เขาจำลองเหตุการณ์ให้คุณเบิร์ตดูเลยนะ
บอกว่าเนี่ย นายประคองเอาท่อนไม้ตีหัวน้อง

แล้วนายประคองก็เอาไม้ฟาดขาน้องก่อน
นี่ฟาดเข้าที่ขาปุ๊บน้องก็เซจนล้ม
พอน้องล้มแล้วเขาบอกตีหัวอย่างนี้เลย
แล้วไม่ได้ตีทีเดียวนะ ตีซ้ำสองที โอ้โห

น้องเป็นเด็กน่ารักแล้วก็นิสัยดีมาก
ไม่น่ามาถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายแบบนี้เลย
ที่ผ่านมาน้องก็เคยมาเล่าให้ฟังหลายครั้งเหมือนกัน

ขอให้น้องอาการปลอดภัยโดยเร็วนะคะ